อีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมค่ะก็คือนายเสรีสุวรรณ
พานนท์นะคะคืออันนี้เป็นความเคลื่อนไหว
จากที่มีกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มโมกหลวงริมน้ำซึ่งเป็นกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองอิสระ ไปที่ตลาดเสรี

เสรีสุวรรณภานนท์นี่แหละแล้วก็ไปแจกใบปลิ
ลิวนะคะเป็นใบปลิวนำจับสวที่ไม่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

ส่วนใหญ่ของประชาชนนะคะ เราไปดูกันหน่อยค่ะ วันนี้เราก็จะมา แจก ไปนำจับนะครับของ

เจ้าของหลักเนี่ยก็ก่อวีรกรรมเอาไว้มาก
สาธารณะนะอันนี้มันเป็นตลาดส่วนบุคคล คุณสวเสรีเนี่ยแกก็เป็นบุคคลสาธารณะถูกไหม แล้วแกเป็นคนที่ไปโหวตมีสิทธิ์ในการโหวตนายกด้วยถูกไหมแล้วทำไมแกไม่ไปโหวตทั้งที่แกเป็นเจ้าของตลาด
คือคนที่ไปแจกใบปลิวก็คือนายโสพลสุรฤทธิ์ดำรงหรือว่าเก็ต
เก็ตเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มโมกหลวงริมน้ำนะคะ
คือเมื่อวานก็ไปที่ตลาดเสรีสองนะคะ
ที่ซอยเจริญกรุงเขตบางคอแหลม
บอกว่าไปเรียกร้องให้สวโดยเฉพาะสวเสรี
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
เก็ตบอกว่าก่อนหน้านี้คุณเสรีเคยท้าทายประชาชน
เตรียมที่จอดรถทัวร์ไว้แล้วให้มาได้เลย
กลุ่มของพวกตนก็เลยมาแต่ว่าไม่ได้มาเป็นรถทัวร์
มาแบบ gentle ก็คือสุภาพ
โดยที่ตลาดเสรีสองแห่งนี้เป็นแค่การนำร่อง
เดี๋ยวจะไปที่อื่นอีกเพื่อกระทุ้งให้สว.
อย่ามัวแต่นั่งกินนอนกินภาษีประชาชนต้องขยับตัวบ้าง
โหวตตามฉันธามติบ้างถ้าทำไม่ได้ก็ออกไป
ไม่ต้องฝืนทำงานต่ออันนี้คุณเก็ตว่าอย่างนี้นะคะ
โดยกลุ่มโมกหลวงริมน้ำก็ใช้เวลาในการแจกใบปลิว
แล้วก็ปิดใบปลิวที่ตลาดเสรีสองประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วก็เดินทางกลับนี่ค่ะนี่คือตัวอย่างใบปลิวบางส่วน
นี่ก็เป็นรูปของสวแล้วก็มีคำนะคะ
ลักษณะในเชิงต่อว่าต่อขาน ใช่เนี่ยค่ะ ก็แปะไว้ทั่วเหมือนกันนะฮะ
สวมีไว้ผลาญงบประมาณแผ่นดินอะไรประมาณนี้นะคะ
สวเสรีก็โพสต์ ต่างเหล่านี้ค่ะลงใน เฟซบุ๊ก
แล้วก็มีข้อความบอกว่าอันทภาณจริงกลุ่มคนร้ายหกคน
บุกรุกไปที่ตลาดเสรีสองด้วยการเข้ามาคุกคามสร้างความวุ่นวาย
เอาใบปลิวประกาศจับสวหลายคนไปติดทั่วตลาด
พ่อค้าแม่ค้าเขาทำมาหากินไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อันทภาณนี่ต้องรอลิงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไปแจ้งความไว้แล้ว สะกดผิดนิดนึง
ที่สนวัดพญาไกรนะคะในข้อหาบุกรุกและข้อหามินประมาท
ด้วยการโฆษณาและการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ไปกระทบ
สิทธิเสรีภาพของผู้อื่นล่าสุดวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่ตลาดเสรีสองค่ะก็ไปพูดคุยกับคุณเสรีสุวรรณภานนท์
เจ้าของตลาดนะคะคุณเสรีบอกว่าเมื่อวานนี้มีคนเอาใบปลิว
คล้ายใบประกาศหมายจับมีทั้งชื่อมีทั้งรูปภาพตัวเอง
ติดทั่วตลาดเลยพนักงานก็พยายามเข้าไปห้ามนะคะ
แล้วก็บอกว่านี่คือตลาดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับการเมืองค่ะ
ประมาณหกโมงเย็นนะครับ
จะมีกลุ่มคนพวกนี้เข้ามา เดินรอบตลาดเลย
แล้วก็เอาแผ่นประกาศเอาใบปิว
เอาไปติดติดตามร้านค้าติดตามเสา
ติดตามโต๊ะอาหารนี่ทุกโต๊ะเลย นะทั่วตลาดไปหมดเลย
เป็นกลุ่มที่ จัด กิจกรรมจัดชุมนุม นะฮะดูหมิ่นสถาบัน
ก็เห็นคนเหล่านี้แล้วก็ มาแสดงอำนาจบาดใหญ่
นะครับว่าอยากจะทำอะไรก็ได้ ก็เลยก็เลยเห็นว่า เป็นความผิดต่อกฎหมาย
รวบรวมเอกสารใบปิวที่เขามาติดเนี่ยนะฮะได้มาปึกหนึ่ง นะฮะ
แล้วก็เอาไปแจ้งตำรวจ